เดี๋ยวนี้นะคะภัยใกล้ตัวมันเยอะจริงจะไปไหนมาไหนต้องระแวดระวังตัวมองซ้ายมองขวาให้ดี
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอก็ขึ้นลิฟต์นะคะที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งกำลังจะขึ้นไปที่ห้องพัก
เธอก็ใส่ชุดทำงานใส่กระโปรงแล้วก็ใส่เสื้อเชิดลิฟต์กำลังจะปิดอยู่แล้ว
มีผู้ชายคนนึงกำลังจะเข้าลิฟต์พอดีเป็นผู้ชายผมทองนะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์นะคะนี่ค่ะเดินเข้ามา
เดี๋ยวสังเกตดูผู้ชายคนนี้เอาโทรศัพท์มือถือมาถือไว้ในมือแล้วก้มถ่ายแบบนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้บอกว่าสังเกตเห็นเงาสะท้อนจากในลิฟต์เห็นไหมคะ
นี่แล้วเธอหันมาดู โอ้โหมันเหมือนมีกระจกให้เห็นเลยอะ นี่ค่ะ ใช่ไงมันจะจะเลยไง
แต่ผู้ชายคนนี้เถียงนะดูตามภาพนะเถียงปฏิเสธว่าไม่ได้แอบถ่าย
นี่ไงเธอชี้ขอดูเลยไง นี่ เธอขอดูค่ะ ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้รีบลบภาพอะ
ลบภาพในมือถือของตัวเองไปเลยอะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักพักนะคะ
พอลิฟต์เปิดนี่ออกไปเลยผู้ชายคนนี้รีบหนีออกไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็นนะคะ
ครับเป็นลิฟต์ของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวแถวนนทบุรีค่ะนี่ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดเธอทำงานอยู่ที่กระทรวงแห่งหนึ่งนะคะ
บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะตั้งใจเตรียมตัวมาถ่ายใต้กระโปรงอย่างแน่นอน
เพราะก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะเดินเข้าลิฟต์เธอเดินสวนกับผู้ชายคนนี้ตั้งแต่หน้าลิฟต์แล้วนะคะ
แสดงว่าจะออกไปอยู่แล้ว จะออกไปอยู่แล้วพอผู้ชายคนนี้เห็นผู้หญิงเดินเข้าลิฟต์ย้อนกลับมาอีกรอบ
เดี๋ยวเรามีภาพอีกมุมหนึ่ง เป็นมุมด้านนอกด้านนอกอาคารนี่ค่ะ ครับ
จะเห็นว่าผู้หญิงผู้เสียหายเขากำลังจะเดินเข้าอาคารแล้วผู้ชายที่ก่อเหตุกำลังจะเดินออกแล้วสวนกันแบบนี้
หันไปมองนิดนึงแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะเดินย้อนกลับเข้าไปแล้วเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ไปกับผู้หญิงคนนี้
ว่าอ้อมไปนี่ทำเป็นชะโงกดูนู่นดูนี่ นี่นะคะเหมือนจะออกไปแล้วแล้วย้อนกลับเข้าไปทำไมนี่ไงนี่ไง
ย้อนกลับเข้าไปในลิฟต์อีกรอบทำไมนี่ไง รีบเดินให้ทันเขา
ก็คงจะเห็นว่าเป็นผู้หญิงที่เดินมาคนเดียวกะว่าเดี๋ยวเขาต้องขึ้นลิฟต์แน่
คือผู้เสียหายเขาบอกว่าเขายืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดีจะต้องเอาผิดกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
เพราะไม่อยากให้ผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุในลักษณะนี้กับคนอื่นอีกนะคะ
ทบุรีบอกว่าได้รับการประสานจากผู้ชายที่ก่อเหตุว่าจะมาพบกับตำรวจวันนี้ตอนบ่ายสามโมงค่ะ
อ่า ตำรวจก็รอค่ะพอถึงเวลานัดหมายไม่มา ไม่ยอมมา เอาไม่มาเหรอฮะ ครับ
ก็เลยโทรศัพท์ไปถามว่าอ้าวไหนบอกจะมาพบตำรวจไงอืม
ผมสีแบบนี้นะแล้วก็คงจะเห็นว่าเขาใส่กระโปรงสั้นใช่ไหมกะว่าตามมาเนี่ยแล้วจะรีบถ่ายมาถึงไม่รออะไรนะแป๊บ เดียวถ่ายเลยเห็นไหมพอเขา จับได้เนี่ยยังปฏิเสธอีกค่ะ นี่ไง
ดีนะคะที่ผู้หญิงผู้เสียหายเขาสังเกตสังกาไง
มันก็เห็นแสงสะท้อนเห็นเงาสะท้อนด้านหลังว่าโดนแอบถ่าย

ใช่ไหมแม้ว่าจะใส่หน้ากากอนามัยอย่างนี้
แต่ว่าดูรูปร่างดูทรงผมแล้วยิ่งถ้าเกิดอยู่ที่คอนโดแห่งนี้ด้วยเนี่ย
ยังไม่ย้อมสีผมไม่ได้นะเขาให้หนึ่งมิถุนายนนะ